แข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยนะครับ

ที่ลงเล่นเกมนี้เป็นเกมที่สี่สำหรับในรอบแบ่งกลุ่ม

แล้วก็หลังพิงฝาต้องชนะให้ได้ในการเจอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา

ทำให้พวกเขานั้นหยุดเส้นทางเอาไว้เพียงแค่รอบนี้
ถึงแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกสองนัดก็ตามครับ
ถูกซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีกของญี่ปุ่นครับ
มาชนะได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ส่งผลให้ทีมประสาทสายฟ้าแข่งสี่นัดยังไม่มีคะแนน

เอฟซีโซจากเกาหลีใต้เปิดบ้านเสมอกับซานตรงลู่เหนิง
จากจีนไปศูนย์ต่อศูนย์เกมนี้ เอฟ ซี โซถึงแม้ว่าจะเสมอ

มี สิบ คะแนนขณะที่ซานตงลู่เหนิงตามมาเป็นอันดับ สอง มี เจ็ด คะแนน ขณะที่ซานเฟรเช่ฮิโรชิมารั้งอันดับสาม
ได้แล้วก็โดนยิงไปถึงสิบสี่ประตูนะครับตกรอบเป็นที่แน่นอนถึงแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกสอง